แสดงชนะกันมากมายกับเรื่องของการลดทีมที่จะมีการตกชั้น
สรุปจะตกชั้นห้าทีมหรือว่าจะตกชั้นสามทีมอย่างไร

ก็คือยืนพื้นจริงแล้วก็เอาตามเดิมนะครับ
สมาคมก็มีหนังสือออกมาแล้วในเว็บไซต์ก็ประกาศไปแล้วนะครับ
ซึ่งก็ชัดเจนยืนยันตามเดิมว่า ห้า ทีมเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือในฤดูการหน้าจะเหลือสิบหกทีม
จะได้เคลียร์ทีมกันให้เข้าสู่ระบบที่ต้องการ
แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมีการพูดคุยกัน
เป็นเหมือนกับมันคู่ขนานกันมาเลยนะครับ
พร้อมกันสองเรื่องว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะศึกษากันแล้ว
มาเป็นสามคนคือปกติมันเป็นสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง
จากหนึ่งในฤดูการนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสามในฤดูการหน้าจะ
ก็ต้องรอการประชุมในวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ครับก็เน้นย้ำนะครับเวลาในการประชุมพรุ่งนี้
เดี๋ยวคงจะมีข่าวสารมาฝากกันในช่วงข่าวกีฬาเย็นของเราครับ